ไอโหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านผสมป้าน
วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เจ๊รอคอยมากอยากจะไปท่องเที่ยววันนี้ ขนาดนี้เอาเป็น

ฟินกินพักกัน ดีเลย
นี่บอกสิจะพาไปเที่ยวไหน โอ้ยวันนี้นะคะ จะพาไปนอนเต็นท์ ไม่
ขุนเขานะคะอยู่ในบรรยากาศดีใกล้กรุงเทพฟันทงเขาใหญ่
แน่นอน คุณแม่นี่มันแสนรู้จริงๆเลย มันชมว่าแสนรู้มันมันคนใช่ไหม บ้าเหรอ รอบรู้ ไปเยอะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน หมาค่ะ แม่หนูชอบ
ถ้าเกิดว่าเราจะไปเที่ยวนะไปพักผ่อนในสไตล์กลางเต็นท์นะคุณแม่นี่
เขาบอกว่าเราเนี่ยพกพาเอาสิ่งรอบตัวเราติดไปด้วย
ติดตัวไปเถอะจะเกิดผล เคล็ดลับของเจ๊ที่จะให้พกไปนี่นะ
บอกเลยมีประโยชน์แล้วก็ ทั้งสองคนได้ยินแล้วจะต้องอยากพกไปเลย
อะไรอะ อย่างแรกคือเชือก ไม่นะยังไม่อยากตายนะไม่นะไม่ทำอะไรฉัน
รู้เลยในใจคิดอะไรกันอะ ไม่เคยดูละครโจรปล้นใจอะไรอย่างนี้หรอ?
เชือกนี้เขาเอาไปใช้มีประโยชน์ทางนี้ ทำอะไรอะ
เอาไปเป็นประโยชน์เชือกนี่นะเอาเชือกอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
บางทีเนี่ยเวลาเราไปนอนเต็นต์นะคะแล้วเราไม่มีที่ตากผ้าไงก็เอาเชือกมา
แล้วก็ทำเป็นราวตากผ้าก็ได้ ถ้าถูกเต็นท์เกิดมีปัญหา
แล้วก็เชือกเนี่ยมัดเต็นต์ให้มันมั่นคงก็ได้ ดีมัดเต็นท์อ่าถูก
เวลาเราไปนอนแปลกที่ใช่ไหมคะหลับไม่สบาย
เราก็ใช้ขวดน้ำใส่น้ำอุ่นลงไป

นอนหลับสบายผ่อนคลายไม่รู้สึกแปลกที่เลย เห็นไหม ล่ะ โอ้ สบาย สบาย

ข้อที่สามอันนี้เหมาะมากเราทุกคนไม่มีใครชอบ
ยุงมดแมลง รบกวน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพ้

เขาบอกว่าอันนี้นะไปซื้อได้ตามร้านแบบอโรมาต่าง

ได้หมดทุกสิ่งเลย

เบตาดุงเบตาดีนอะไรอย่างเงี้ย

ขอปรบมือให้กับเคล็ดลับดีของสองเจ๊

โอ๊ยเตรียมพร้อมขนาดนี้ก็ต้องไม่ได้ไปเที่ยวแล้วล่ะอภิษ เออจริง

ถ้ากางเต็นต์มันต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปเยอะแยะใช่ไหม
กางให้เรียบร้อยสะดวกสบาย

เอาอย่างนี้ถ้าไม่เชื่อช่วงหน้ามาดูกันค่ะ
ว่ามันจะดีแบบที่อภิษบอกหรือเปล่า